ถึงกับต้องกรี๊ดเลยคุณผู้ชมค่ะ
ว่าตกลงเนี่ยไปจีบคุณแซคจุมแพรจริงหรือเปล่านะคะ

ใช่นะคะซึ่งตลอดทั้งวันคุณผู้ชม
อย่างที่ทราบนะคะก็เป็นข่าวที่ทุกคนแบบติดตามอยู่ตอนนี้นะคะ
ซึ่งเรื่องราวมันก็เกิดขึ้นนะคะ
คราวนี้นะคะเป็นเรื่องที่มาจากภาพนี้คุณผู้ชม
เป็นภาพที่ขณะพี่เสกและญาติมิตรกำลังตั้งวงคิดเลขกันอยู่

เป็นภาพนี้คุณผู้ชมชัดเจนมากนะคะ
อุปกรณ์สำหรับไพ่สตุ้งสตางค์ก็วางชัดเจนค่ะ
เห็นเต็มก็คือหน้าพี่เสกแบบนี้เลยคุณผู้ชม

เออนะคะแถมแคปชั่นยังสอบไปอีกนะคะว่ากำลังติดกันงอมแงมค่ะ

ทีนี้ชาวเน็ตมาเห็นก็คอมเมนต์เตือนกันยกใหญ่คุณผู้ชมนะคะ
บางรายก็ตำหนิติเตียนว่าโตขนาดนี้แล้วทำไมคิดไม่ได้ว่าอะไรเหมาะสมหรือไม่อยาก ให้ใช้สติในการใช้โซเชียลหน่อยนะคะบางคนมองว่าภาพนี้ทำให้พี่เสกดูเสียหายนะคะเพราะว่าเป็นภาพกำลังนั่งเล่นการพนันอยู่คุณผู้ชม อืม
ซึ่งบันเทิงไทยรัฐก็โทรสอบถามพี่การนะคะ

ก็ที่โพสต์ไปเนี่ยคือเป็นวันเกิดของหลานชายน้องกาก้า
พี่การอย่าไปด่าคนอื่นเยอะนะคุณผู้ชมนะคะ
นี่นะคะแล้วที่เธอโพสต์ชี้แจงก็นะคะเป็นกิจกรรมสันทนาการ

กินดื่มในครอบครัวนะคะทั้งเสกและการเนี่ยไม่เล่นการพนันเลย
ต้องขอโทษแฟนคลับพี่เสกที่ทำให้เป็นเรื่องนะคะ
ช่วงนี้ก็กำลังยุ่งกับการเตรียมงานแต่งอยู่เห็นไหม
ลองชุดแต่งงานอยู่ ใช่จะแต่งวันเสาร์นี้เอง
เซ็งนิดหน่อยแต่เชื่อว่าด้วยความรักของการกับเสกจะทำให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้
พี่การบอกแบบนี้นะคะและล่าสุดก็ได้ลบภาพดังกล่าวออกไปจากอินสตาแกรมเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็ต้องตามดูกันต่อไปว่าเรื่องจะเป็นยังไงตำรวจเรียกอยู่
ใช่ค่ะไปที่สนคันนายาวกันต่อไปนะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้